เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
เพื่อนตกลงเพื่อนคิดได้หรือยัง

บอกมาเลยเดี๋ยวฉันจุดธูป อธิษฐานไปให้
ถ้าอย่างนั้นขอทูบยาวหน่อยนะฉันจะได้กินหลาย

เออกินอะไรดีนะฉันกินอะไรดีนะ

ฉันอยากกินอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งก็กะเพราหมูกะเพราไก่เผ็ดอุ้ยไม่เอาดีกว่า

กินถ้างั้นฉันเลือกให้เลยละกันเป็นก๋วยเตี๋ยว อืม อืม จะจะเอาเส้นเล็กพิเศษไม่งอกไม่เจียวไม่ ไก่ไม่หมูไม่เส้นไม่น้ำซุป ไม่ไม่ทำไมอะ งั้นก็ไม่ต้องกินเลยค่ะคุณเพื่อน นี่เรื่องมากจังเลยเนี่ย ก็ไหนเธอบอกว่าเขาทำให้ได้หมดไง

แต่ร้านนี้แม่ค้าเขาทำให้
จริงเหรอใช่อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะพูดยังไงดิฉันต้องเชื่อไปก่อนค่ะ
เอาเป็นว่าท้องร้องแล้วตามน้องมิ้นไปดูเลยดีกว่าค่ะ ที่พักหลัก
วันนี้ค่ะมินจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวพันเส้น
คุณสามารถเลือกสรรเมนูได้ตามใจเลยค่ะ
และร้านนะคะอยู่ชั้นสองตามมิ้นมาเลยค่ะ

ไปด้วยสีสันของดอกไม้แสนหวานบนกระถาง
ถือว่าเป็นไอเดียที่ทำให้ร้านดูมีมิติ
และทำให้ร้านดูโปร่งสบายตามากเลยล่ะค่ะ
มาถึงเมนูของอร่อยหลักสิบของเราดีกว่า
มาดูเลยนะคะว่ามิ้นสั่งอะไรมาบ้าง
มาเริ่มที่นี่เลย
เมนูแรกของมิ้นอันนี้นะคะ
เป็นเมนูที่สั่งตามใจค่ะ

ก็จะมีหมูสับก้อนทอด หมูสับสาหร่าย สันคอหมูตุ๋น

มินก็เลือกน้ำซุปแบบหมูตุ๋นค่ะ
เดี๋ยวมาชิมดีกว่านะคะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง

อยากจะบอกว่ากินเข้าไปคำแรกเนี่ย
กลิ่นน้ำซุปที่มิ้นบอกคือมันหอมขึ้นจมูกเลยค่ะ

ถ้าสมมุติใครที่ชอบความหวานกลมกล่อมของน้ำซุป
และเส้นเนี่ยนุ่มเหนียวแล้วแบบอร่อยมากค่ะ

ก็จะให้อารมณ์เหมือนเราแบบกินหมูสับแต่ว่ามีความกรอบๆนิดนึง

และจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
มาต่อกับเมนูต่อไปเลยค่ะ
เมนูนี้นะคะถือว่าถ้าใครมาร้านนี้เนี่ยต้องสั่งเลยค่ะ
กับเมนูหมูกรอบซีอิ๊วหวานนั่นเองค่ะ
โอ้โห หมูกรอบเนี่ยนะคะ ชิ้นหนาแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าหมูกรอบที่นี่นะชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมากเลยค่ะ
กัดเข้าไปเมื่อกี้นะคะกรอบมากแล้วเนื้อเนี่ยก็หนานุ่ม
บวกกับซีอิ๊วหวานอันนี้คือเด็ดมากเลยนะ
คือรสชาติเนี่ยจะแบบหวานแบบหวานลิ้นแล้วก็ละมุนมากค่ะ
และหมูกรอบซีอิ๊วหวานของที่นี่นะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ นี่ ยังไม่หมดค่ะ วันนี้มาพันเส้นเราก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวหลาย ๆ เส้นถูกไหมคะ มาต่อกับอันนี้เลยทะเดนอันนี้เนี่ยนะคะคือเกี๊ยมอีหมูเด้งมะนาวคลุกคลิก โอ้โห ชื่อนี่ก็เก๋ไก่มากๆ
และด้านบนเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยหมูเด้งหมูสับนะคะ
นี่แล้วเขาก็จะมีโรยเป็นกุ้งแห้งนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงด้วยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่ชอบรสชาติแซ่บๆนิดนึงค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันจะมีกลิ่นของแบบต้มยำนิดๆนะคะ
แล้วหมูเด้งของเขาเนี่ยเด้งนุ่มสุดๆเลยค่ะ
บวกกับเส้นเกี้ยมอีนะเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากๆ
สำหรับจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
และมาถึงจานสุดท้ายค่ะกับจานนี้เลย
สปาเกตตี้แห้งหมูกรอบค่ะ
ใครที่ชอบหมูกรอบที่มิ้นนำเสนอไปนะคะ
สามารถเลือกมาเป็นท็อปปิ้งในก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ
และอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเส้นสปาเกตตี้
ก็คือเป็นเส้นกลมแบบนี้ค่ะ

ชามนี้นี่ฟินสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
และน้ำซอสของที่นี่เนี่ยนะคะ

ร้านเลยค่ะ อร่อยเด็ดแบบนี้เลย และชามนี้นะคะ
สปาเกตตี้แห้งหมูกรอบราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ
ก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านพันเส้นที่มิ้นมาแนะนำกันค่ะ
ใครที่มาที่นี่นะคะ อย่างที่บอกเลยสามารถเลือกได้ตามใจ
หรือจะสั่งเมนูตามที่มินแนะนำก็ได้นะคะ ใครที่อยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ร้านพันเส้นมาได้เลยค่ะ
อยู่อารีซอยหนึ่งนะคะ อยู่ที่โครงการสนั่นนภาขึ้นมาชั้นสองค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
แหม เห็นขนาดนี้ แล้วก็มินได้ชิมอร่อยขนาดนี้
เจ๊แอร์เจ๊ปุยอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวกับมินไหมคะ
ชอบที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะราคาไม่ถึงร้อยบาท
แบบนี้ต้องยกนิ้วให้จริงค่ะ นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว
สิ่งที่ฉันหามาเตรียมมาให้คุณผู้ชมด้วยนะ
มันต้องเลิศที่สุดและมันต้องดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนฉันเก่งที่สุดในสามโลกเลยนะคะ
ทั้งโลกนี้โลกหน้าแล้วก็ปรโลก
ปุยคะทำไมฟังหนูเหมือนเป็นนางฟ้ายังไงก็ไม่รู้อะ

อุ๊ยตีปากเลยนะคะคุณไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละค่ะไม่เถียงกับปูดีกว่าเพราะว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ยังสามารถไปดูนะคะย้อนหลังแล้วก็ไปเต็มอิ่มกับแม่บ้านประจันบานได้นะคะ
ทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวี หรือว่าเข้ามาทักทายกับพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วจริงนะคะ
สามารถติดตามชมรายการได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
วันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ